ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปแล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กด้วย
นะฮะหนึ่งคือเพื่อเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์
สองเพื่อระบายความอัดอั้นตันใจโ อ้โหเรื่องนี้นะฮะ ค่ะ
เอาดูเหตุการณ์ที่เขาโพสต์เตือนภัยก่อนขับรถจะพาครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวนะฮะ
มาจากนครนายกนะครับผ่านปั๊มน้ำมันแถวพระประแดงสมุทรปราการ
ภรรยาปวดท้องเข้าห้องน้ำปรากฏมีโรคจิตจะมาปีนดู
นะเขาตามเข้าไปเอาเรื่องนะครับไปดูนะครับ
หัวค่ะพี่

น้ำหญิง ครับ กูถามว่ามึงปีนทำไม ตั้งแต่ตีสี่แล้วครับพี่ นั่งลงสี่

ไปอยู่ในห้องน้ำหญิง ผมก็ปวดท้องครับ ห้องน้ำชายอยู่นี่

ผมร้อนอยู่ครับ

ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับได้ครับผมไม่เคยดูเลยครับ ไปได้ขอเรียกหน่อยหน่อย ครับครับครับ นั่งลง ผมนั่งไม่ได้พี่ผมเจ็บเข่าครับเจ็บเข่าพี่ นั่งลง อย่าต่อยผม นั่งลง อย่าต่อยผมพี่ผมเดิน โรคจิตเหรอ ผม ทีหลังอย่าไปทำกับใครอีกรู้ว่า ครับพี่ครับ ฮะ ครับครับครับพี่ครับครับ นี่
ฮะ แล้วเขาก็อ่าคือ

นะแล้วก็เดี๋ยวรอตำรวจมาจับตัว
ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวขอไปดูภาพข้างหน้าห้องน้ำเลยนะจุดที่เขา บอกให้ผู้ชายคนนี้นั่งลงนะครับ
อยู่ที่ด้านหน้าห้องน้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือสุดท้ายเนี่ยเขาก็พยายามเรียกตำรวจ
แล้วก็บอกคนแถวนั้นให้เรียกตำรวจมาท้องที่สพพระประแดงสมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าตำรวจก็ยังไม่มาแล้วชายคนนี้ก็วิ่งหนีไปนะฮะพอชายคนนี้วิ่งหนีไปนะครับ
ผู้ชายที่เป็นโรคจิตเนี่ยนะวิ่งหนีไปสามีของหญิงสาวที่ถูกแอบดูในห้องน้ำเนี่ย
เขาบอกเขาวิ่งไล่ตาม วิ่งไล่ตามเป็นกิโลนะ มีอยู่ช่วงหนึ่งไปเจอตำรวจ
แต่ตำรวจบอกอ๋อผมเป็นจราจรกลาง คนละส่วนงานกันให้โทรแจ้งท้องที่
นี่ฮะอันนี้ที่ผู้ชายคนนี้เขาบอกนะฮะ เขาก็เลยตัดสินใจไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ
แล้วก็ห่อโทรศัพท์โทรไปหาตำรวจท้องที่
เดี๋ยวผู้ชมฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ
ผมโทรไปสามสี่สายแล้ว ไม่มีใครมาเลย ผมจับผู้ร้ายประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าไม่มีมีดผมตายไปแล้ว หนีไปแล้วไงพี่ แล้วเมื่อกี้ผมเจอ
แล้วตำรวจก็ขับรถหนีไอ้คืออะไรวะ
มันอยู่ฝั่งนู้นผมวิ่งข้ามถนนไม่กลัวรถชน
ตายเลยแต่ตำรวจกลัวรถชนตายตำรวจบอกเออเองวิ่งตามไปเลยแล้ว

คืออะไรวะ ตำรวจพระประแดงคืออะไรครับ
ตำรวจขับรถหนีผม ไม่แล้วเขาตำรวจเขามาแดงหรือเปล่าล่ะ ตำรวจหมวก

เฮ้ยตำรวจคือแบบกระทำผิด
เฉพาะหน้าอย่างนี้จับไม่ได้ ไม่มีหน้าที่ไม่มี มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาเขาไม่ยุ่งเรื่องของคุณได้ไงล่ะเข้าใจปะ อย่างนี้ผมยิงคนตายตรงสามแยกมีตำรวจจราจรอยู่ที่เกิดเหตุ
ผมก็ไม่โดนจับถูกต้องไหม นี่ คือ นี่ฮะ สุดท้าย
ผู้ชายคนที่ไปแอบดูเขาในห้องน้ำ

ส่วนพี่เจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่รู้จะตามยังไงแล้วล่ะ
พี่สพพระประแดงอยากชี้แจงเพิ่มเติม
บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะครับเรา
ได้เป็นสื่อกลางในการอธิบายความเข้าใจกันด้วยนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับผู้ชายเจ้าของคลิป
เจ้าของโพสต์นะครับชายคนนี้อายุยี่สิบแปดปีชื่อนายอัธพล
นี่ฮะเขาบอกเขาอยู่นครนายก
ในคลิปที่เกิดเหตุเนี่ยคือตั้งใจพาครอบครัวไปเที่ยว
ก็แวะเข้าห้องน้ำที่พระประแดงสมุทรปราการ
ตามภาพนั่นแหละนะครับเอาเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
พี่คนนั้นน่ะคนร้ายเขาเป็นโรคจิตเขาปีนดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำ
ตำรวจบอกอ๋อเอองั้นเองวิ่งตามต่อไปเลย
บอกผมอย่างนี้พี่พอผู้ร้ายหนีหายแล้วนะ

ผมก็กลับมาเข้าที่รถเสร็จปุ๊บ
คนแชร์เป็นพันเลยพอเป็นข่าว
เป็นข่าวดังปุ๊บตำรวจโทรกลับมาเดี๋ยวนั้นเลย

แบบนี้บอกโอ้แบบผมผมตอบไม่ถูกแล้วก็แล้วตอนนั้นผมไลฟ์สดอยู่หลักฐานที่ตำรวจพูดอยู่ในไลฟ์
ผมเลยแล้วผมจะไม่ลบด้วยคลิปผมที่ลงไปอะคือมีคนผู้หญิงในพื้นที่เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้ก่อเหตุหลายทีแล้วคือโดนผู้ชายคน
ไม่ได้เป็นคนบ้าพี่ ผมว่าเป็นโรคจิตแบบรถกำลังวิ่ง นี่ที่
ทางฝั่งเจ้าของคลิปผู้เสียหายเขาบอกกับเราอย่างนี้นะ
ส่วนแฟนสาวของเขานะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
กำลังนั่งทำธุระอยู่ในห้องน้ำผู้หญิงในปั๊ม
ก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วยทีนี้มันเห็นภาพสะท้อนผ่านจอมือถือ

แล้วแฟนก็เข้ามาก็ตามคลิปนั่นแหละ สะท้อนโทรศัพท์ไง

มารีบออกมาแล้วก็มาบอกแฟนว่ามีคนแอบดูใช่
ตามไม่ทัน ใช่ แต่ตำ ตำรวจ
บอกว่าให้วิ่งตามไปให้แฟนวิ่งตามไป ตำรวจก็ไม่ ไม่ไม่เลย อ้าวแล้วตำรวจไม่ทำไม่ ไม่ช่วย เขาบอกว่าไง
ใช่ไม่ใช่หน้าที่คือแฟนโทรไปหาพระประแดงไงตำรวจพระประแดงนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นที่หญิงสาวผู้เสียหายกับแฟนหนุ่มยืนยันตรงกันคือ
คนร้ายเนี่ยคือรอตำรวจจนคนร้ายมันวิ่งหนี
วิ่งตามไปเจอตำรวจจราจรบอกน้องก็วิ่งตามไปเลย
ก็เป็นอย่างนี้อย่างที่เขาเล่านะฮะส่วนนี้คือปั๊มที่เกิดเหตุ
นะครับทุกผู้ชมครับทีมข่าวของเราไปตรวจสอบวันนี้นะครับ
ที่ห้องน้ำจุดเกิดเหตุยังมีคราบดำอยู่นะฮะ
ตรงจุดในห้องที่ผู้ชายคนนั้นอยู่อะ
คาดว่าจะเป็นร่องรอยที่พยายามปีนขึ้นไปถ้ำ
ดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำนะฮะตอนนี้หนีไปไหนไม่รู้นะครับ
เผื่อใครพบเจอนะครับคือที่ปั๊มบอกว่าแถวนี้ก็มีคนไร้บ้าน
เร่ร่อนเนี่ยมานอนในปั๊มเยอะอยู่
แต่ก็ไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้มาก่อนนะเนี่ยเพิ่งเกิดเหตุเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เมียเขามาเข้าห้องน้ำมันก็ปีน ผ่านฝาเดียนกลางน่ะขึ้นดูเมียเขาเห็นเขาก็เลยบอกผัวเขา อ่าปีนจากอีกห้องนึง มันมีสองห้องใช่ไหมล่ะ เขาเข้าห้องแรกนี่แต่มันอยู่ อ่า
ที่สองก็ตกใจอยู่นิดหนึ่งเออเพราะว่า ยายน่ะทำห้องน้ำน่ะมันมีสารพัดอย่างใช่ไหมแต่ก็ มันก็มีมาแหละคนที่อันนี้น่ะแต่ว่ามันไม่ได้ทำแบบนี้
มันก็มาเข้าห้องผู้ชายแล้วมันก็ออกไปคนไม่เต็มก็เห็นลาดน้ำอยู่อย่างนั้น
อ๋อไม่รู้ว่าราดอะไร เอออย่างนั้นแหละ
น้ำอย่างนี้เหรอเหมือนอาบน้ำอย่างนี้แหละ
สางกันไปสางกันมาอันนั้นนี่อยู่เขาโมโหไงเขาโมโห
แล้วทีนี้ก็มีคนจะมาตีมันมันก็บอกว่าอย่าตีผม
ถ้าจะเอาตำรวจมาจับก็เอาตำรวจมาจับ
มันว่าอย่างนี้ถ้าจะส่งตำรวจทีนี้ยังไงได้เห็นวิ่งออกไปเลยนะ
ไอ้คนนี้ก็วิ่งตามเหมือนกันแต่ไม่ทันมัน
นี่นะคะ อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละครับ
คือทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาจากตำรวจสพพระประแดงนะคะ
ตำรวจสพพระประแดงบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุนะคะ
มันก็คือช่วงเช้าอ่าตอนนั้นเนี่ย
มีการแจ้งเหตุเข้าไปซ้ำซ้อน
ทำให้ระบบการรับแจ้งเหตุล่าช้า
คือตอนนั้นมันมีรายงานว่า ตู้แจ้งเหตุที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
ในจุดใกล้มันมีสัญญาณเตือน
ตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบตรงจุดนั้นก่อน

ไปตรวจสอบตรงนั้นก่อนแล้วมันก็มีเหตุการณ์นี้ซ้อนเข้าไป

ตำรวจก็เลยปฏิบัติหน้าที่ล้าช้าหน่อย
ส่วนประเด็นที่ว่ามีตำรวจจราจรที่ผู้เสียหายอ้างถึงค่ะ
ว่าผ่านไปแล้วก็บอกว่าไม่ใช่หน้าที่เขา
ให้ไปติดต่อตำรวจสพพระประแดงตำรวจท้องที่

ตำรวจที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปเนี่ยค่ะ
เป็นตำรวจจราจรกลางอืม

ก็เลยอาจจะเป็นความเข้าใจผิดกัน
ระหว่างเกิดเหตุเป็นความเข้าใจผิดกัน
ระหว่างตำรวจจราจรกับผู้เสียหาย

เขาบอกแค่นี้ว่าเป็นความเข้าใจผิด

ส่วนตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่า
ดูจากคลิปแล้วไม่ใช่คนในพื้นที่
ก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาตรวจสอบมาสอบประคำ
เผื่อใครพบเห็นก็บอกตำรวจเขาหน่อยกันแล้วกันนะครับ
หรือพี่สพพระประแดงหรือว่าจราจรกลาง
อยากชี้แจงเพิ่มเติมบอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะฮะ

เพื่อรายละเอียดประชาชนได้ฟังแล้วจะได้เข้าใจหรือว่าสบายใจนะครับ